นักโทษหญิงโดนยิงเป้าคนที่สองของไทย เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
นางกิ่งแก้วเดินทางจากต่างจังหวัดเข้าไปทำงานร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านปทุมวันกรุงเทพแต่ทำได้เพียงสองเดือนเธอก็ถูกไล่ออก
ด้วยความแค้นฝังใจจึงวางแผนกับนายปิ่นแฟนนุ่มที่มีประวัติอาชญากรรมโชคโชนและนายเสริมเพื่อนชาย
เพื่อจะลักพาตัวลูกชายเจ้าของร้านวัยหกขวบไปเรียกค่าไถ่ ผ่านไปสองเดือน
สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นางกิ่งแก้วเริ่มแผนด้วยการเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท
ทำทีไปรับกลับบ้านเหมือนทุกครั้งก่อนลวงเด็กชายว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัด
และพานั่งรถไฟไปอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ระหว่างนี้ได้ส่งจดหมายไปหาอดีตนายจ้างเพื่อเรียกค่าไถ่สองแสนบาท
โดยให้หอบเงินขึ้นรถไฟสายกรุงเทพปากช่องในเที่ยวถัดไป และระหว่างทางปากช่องจันทึกจะปักธงสีขาวไว้เป็นสัญญาณทางซ้ายมือ
ให้โยนเงินค่าไถ่ทิ้งไว้ โดยมีคำขู่ทิ้งท้ายไว้ว่า หากเลยกำหนดจะฆ่าเหยื่อทันที
ด้วยความหวาดกลัวว่าลูกชายจะไม่ปลอดภัยอดีตนายจ้างยอมทำตามแผนทันที
แต่ทว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน เพราะนายจ้างมองไม่เห็นสัญญาณธงขาว
และหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจึงแจ้งตำรวจ
แต่ทุกอย่างก็สายเกินเมื่อลูกน้อยถูกกิ่งแก้วฆ่าตายเสียแล้ว
ไม่นานตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวกิ่งแก้วพร้อมกับพวกอีกสองคนเอาไว้ได้
ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สน.บางรัก
กิ่งแก้วเปิดปากสารภาพว่าตอนหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ตนเองนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอศครีมข้าวและกล้วย
มาล่อให้เด็กชายของลูกอดีตนายจ้างกิน
เพื่อนร่วมแก๊งบีบบังคับให้ลงมือฆ่าเด็ก
ด้วยการพาไปที่ไร่ข้าวโพดที่ขุดหลุมเอาไว้ล่วงหน้า
พร้อมยื่นเหล็กแหลมให้กับกิ่งแก้ว
แต่ด้วยความรักที่มีต่อเด็กจึงไม่กล้าลงมือทำ

เพื่อนร่วมขบวนการบีบครั้นจนสุดท้าย
ก็ลงมือฆ่าเด็กชายบนตักของตัวเอง
ระหว่างที่นางกิ่งแก้วถูกคุมตัวอยู่ในสน.บางรัก

โทษแบบนี้ไม่พ้นถูกประหาร
แต่ก็มีคนเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ทัน
ต่อมา สิบสอง มกราคม สองพัน

ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

สั่งลงโทษประหารชีวิตกิ่งแก้ว เสริมและปิ่น

เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เริ่มทำการประหารทั้งสามคน

โดยเริ่มจากนางกิ่งแก้ว
เพชรฆาตลั่นไก่สังหารออกไปหนึ่งชุด
นางกิ่งแก้วร้องด้วยความเจ็บปวด
เพชรฆาตจึงรั่นไกใส่เป็นชุดที่สองรวมกว่าสิบนัด
นางกิ่งแก้วสิ้นลมหายใจคาหลักประหาร
ถือเป็นนักโทษหญิงคนที่สองของประเทศไทย
ที่ถูกประหารด้วยการยิงเป้า
ก่อนที่เพชรฆาตจะลงทันในปิ่นและนายเสริม